ไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้นะคะ ไปเริ่มกันก่อนที่จังหวัดนครนายก เป็นอุบัติเหตุรถกระบะ พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ที่พุ่งออกมาจากปั๊มน้ำมัน แล้วก็มาเลี้ยวตัดหน้ารถพอดีนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้สามารถจับภาพเอาไว้ได้จากกล้องหน้ารถด้วย ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานค่ะ
กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีรถกระบะขับอยู่เลนขวาและพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ออกมาจากปั๊มน้ำมันเลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิด
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านนาบางอ้อบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ทำให้นายสุทินจันเพชรอายุ ห้าสิบเก้า ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
ก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์เพิ่งซื้อน้ำมันแล้วขี่ออกมาจากปั๊ม
ตัดหน้ารถกระบะที่ขับมาทางตรงอยู่เลนขวา
คนขับพยายามหากหลบแต่ไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถกระบะ
บนถนนท่าปรงตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ทำให้รถจักรยานยนต์ชนเสียบคาอยู่บริเวณล้อด้านซ้ายของรถกระบะ
นางสำรวยนาถาพันธ์อายุเจ็ดสิบห้าปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บและมีอาการแน่นหน้าอก
สอบสวนทราบว่ารถกระบะเลี้ยวกลับรถตัดหน้ากระทันหัน
ทำให้นางสำรวยที่ขี่รถมาทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถยนต์สองคันพุ่งชนกันกลางแยก
ทำให้รถพังเสียหายยับเยินส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนในพื้นที่ตะบนพระแก้วอำเภอภาชี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจากกล้องวงจรปิด
นอกจากรถทั้งสองคันจะพังเสียหายแล้ว รถกระบะยังพุ่งชน
เสาไฟฟ้าข้างทางหักโค่นอีกหนึ่งต้น หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบ
ส่วนอีกคันเป็นรถกระบะส่งน้ำแข็งคนขับได้รับบาดเจ็บ
ที่ศีรษะและใบหน้ากู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดกาลสินกระดูกปฏิเหตุรถจักรยานยนต์
ทำให้ชายอายุ ยี่สิบ ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
แขนด้านซ้ายผิดรูปกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
รถกระบะคู่กรณีท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถทั้งสองคันกำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบาดที่ขับอยู่ด้านหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาเบรกไม่ทัน
พุ่งชนท้ายอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บ